คำว่าหนวกหูเสียงมันต้องระดับขนาดไหนถึงเรียกว่าหนวกหูใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็รับรู้ได้ไม่เท่ากันเสียงขวัญอาจจะหวกหูก็ได้เสียงคุณคิงอาจจะหนวกหูแต่คุณผู้ชมคะใดนั้นคือเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นคำว่าหนวกหูแต่เกิดกับผู้พิการทางสายตาที่ไปเล่นคีย์บอร์ดอยู่ในตลาดนัดแห่งหนึ่งโซเชียลแตกเหมือนกัน
บางคนเห็นด้วยบางคนบอกเอ๊ะมันหนวกหูยังไงลองดูหน่อยค่ะ แม่งดังหนวกหูเข้าไปในบ้าน เบาลงหน่อยมันยากมากไหมที่จะเบาเนี่ยพอเปิดเครื่องเสียงดัง
เข้าไปในบ้านผมเนี่ยเปิดให้เขาเปิดเบาหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ป้าใจเย็นๆป้าใจ เออจัดการเลย มันทุกวันเลยโอ้โห น่าเบื่อจริงๆเลย โอเคพี่โอเคน้องเขากลัวแล้วนะ เปิดเปิด
คุณคิงว่าไงคะ อืม
ไม่รู้ว่าบ้านคุณลุงเขาอยู่ใกล้ไกลจากจุดนี้แค่ไหนนะฮะ อืม
บ้านเขาบอกว่าเขาอยู่อีกฝั่งนึงอะค่ะแต่ว่าเสียงมาดังไปถึงบ้านเขา
แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพที่เกิดขึ้น
ในตลาดนัดแห่งหนึ่งนะคะแถวแถวรัชดากรุงเทพ
ซึ่งผู้หญิงคนที่คุณผู้ชมเห็นกำลังเล่นคีย์บอร์ดอยู่
เธอเป็นผู้พิการทางสายตาค่ะแล้วระหว่างที่กำลังเล่นคีย์บอร์ด
ก็จะเห็นว่ามีคนนั่งร้องเพลงไปด้วยเนาะ
เพลงก็จะเป็นแนวแบบซอฟต์นะคะเหมือนทำนองเพลงป๊อปอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีคุณลุงคนนึงค่ะโผล่มาที่นี่เดินเข้าไปแล้วบุกต่อว่า
ผู้หญิงที่พิการทางสายตาคนนี้แล้วก็บอกว่าเสียงมันดังเสียงมันหนวกหูมาก
เบาหน่อยได้ไหมเบาเป็นหรือเปล่า
ในขณะเดียวกันก็มีคนที่อยู่ในบริเวณตลาดทั้งแม่ค้าและพ่อค้า
พยายามเข้าไปห้ามปราม พอหลังจากที่คุณลุงท่านนี้เนี่ยด่าไปเรื่อยๆปุ๊บ
ท่านผู้หญิงคุณผู้หญิงคนนี้ที่กำลังเล่นอยู่ก็เหมือนกับหยุดเล่น
เล่นเสร็จก็หันหลังให้แล้วสุดท้ายคือเธอร้องไห้ออกมา
พอตอนเธอร้องไห้ออกมาเนี่ยลักษณะก็คือเหมือนเธอกลัว
แม่ค้าคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่านี่เห็นไหมน้องเขากลัวจนร้องไห้แล้ว
นี่เป็นคลิปที่มีคนแชร์กันเยอะมากนะคะ ทั้งใน X เองแล้วก็ใน Facebook ด้วยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นหนึ่งทุ่มของสิบหกพฤศจิกายน
มีคนเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่แล้วข้อความแคปชั่นคือ
น้องเป็นเด็กตาบอดมาเล่นดนตรีเปิดหมวกหาเงินแบ่งเบาภาระให้ครอบครัว
จากนั้นมีลุงคนหนึ่งโดนมาโวยวายต่อว่าเสียงดนตรีของน้องดังไปถึงบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดจุดนั้นครั้งแรกน้องก็ลดเสียงลงแล้ว
แต่ลุงก็ยังกลับมาโวยใส่อีก ส่วนทางด้านคนที่มาเดินเล่นอยู่ที่ตลาดแห่งนี้
แล้วก็แม่ค้าต่างพูดตรงกันว่าเอาจริงน้องไม่ได้มาเล่นดนตรีแบบนี้ทุกวันนะ

แต่กลายเป็นว่าสิ่งนี้ไปทำให้น้องเกิดความตกใจแล้วก็หวาดกลัวแล้วก็ร้องไห้ออกมา
สุดท้ายมีคนนะคะไปยืนลองยืนแถวหน้าบ้านลุงด้วยนะคุณคิง
แล้วเขาก็บอกว่าพอไปลองยืนหน้าบ้านลุงเอ้าเสียงก็ไม่ได้ดังไปถึงตรงนั้นนะ
แบบที่ลุงบอกเลยหลังเกิดเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะ
เราก็ไปตามความคืบหน้าพบว่าน้องผู้พิการทางสายตาผู้นี้
ของตัวเองในข้อความลักษณะว่านี่ในภาพคุณผู้ชมจะเห็นนั้น
คนเดินไปปลอบด้วยบอกว่าความจริงมันรู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยจนแทบจะกินน้ำตาไม่รู้เลยว่าปล่อยออกมากี่หยด
เราสุดสู้กับงานแสดงดนตรีเปิดหมวกอย่างจริงจังมาก
เสียสละเสียเวลากับเรื่องที่ดีแต่อย่าให้เสียอะไรไปมากกว่านั้นเลย
ทุ่มเทเพื่อความสุขชีวิตต้องดิ้นรนแต่บางครั้งก็รู้สึกท้อมากมาย
อยากจะโอบกอดตัวเองเอาไว้ให้แน่นแล้วก็ติดแฮชแท็กไว้ว่า
ดนตรีสู้ชีวิตแฮชแท็กจากใจผู้หญิงนักดนตรีตัวเล็กคนหนึ่ง
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงคุณกัญจนาศิลปอาชานะคะ
เป็นที่ปรึกษาคณะติดตามเร่งรัดขับเคลื่อนนโยบาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยก็ พร้อมคณะลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจนักดนตรีสาวรายนี้
แล้วก็ คือไปพูดโดยระบุมีการขอบคุณลุงหัวร้อนว่า
ถ้าหากไม่มีลุงคนนั้นสังคมอาจจะไม่ได้รับรู้การมีอยู่ของน้องก็ได้
อ่ามองในมุมที่ดีอะนะคะ
แล้วก็ยังบอกต่อด้วยว่าเชื่อว่าจากนี้ไม่ว่าน้องจะไปแสดงที่ไหน
ก็จะมีแต่คนต้อนรับแล้ว แล้วก็แนะน้องคนนี้ว่า
ให้อภัยลุงหัวร้อนคนนั้นเถอะเพราะปัญหานั้นอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เรา
ในวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมคะกระทรวงพมเอง
จะมีการไปเจรจากับผู้บริหารนะคะของทางจุฬาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

จะไปขอพื้นที่ตรงบริเวณสยามค่ะ
ให้น้องมีพื้นที่ในการแสดงดนตรีของตัวเองไปเลยค่ะ